มาดูเหตุการณ์ของครอบครัวนี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ

ไอ้ที่แม่ฉันมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วน้องฉันบาดเจ็บหลานฉันสองคนบาดเจ็บเนี่ย
มันต้องเกิดจากรถบรรทุกเนี่ยมาเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์แม่ฉันแล้วทับแม่ฉันแน่ๆเลย
ตอนแรกเชื่อแบบนั้นเลยนะครับเรียกร้องให้รถบรรทุกเนี่ยออกมารับผิดชอบนะครับ
ล่าสุดคนขับรถบรรทุกออกเอากล้องวงจรปิดนะฮะ
ขออภัยกล้องหน้ารถมายืนยันแล้วเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซค์นะฮะ
นั่นคือซ้อนกันมาสี่คนมีแม่ของเขามีน้องสาวของเขาและมีหลานสองคนครับ
ขี่กันมาเรื่อยขี่กันมาเรื่อยโดยมีรถบรรทุกเนี่ยตามหลังมานะฮะ
นี่แหละครับแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะ
มอเตอร์ไซค์เกิดเสียหลักพี่ต้นพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
เสียหลักปั๊บไปชนเอาขอบฟุตบาทนะฮะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นก็คือแม่เสียชีวิต
ใช่นะฮะแล้วก็ อ๋อนี่ไงเสียหลักล้มไปเองอะ

มันก็คือล้มก่อนแล้วค่อยตัวเนี่ยไปกระแทกฟุตบาท นะฮะ

นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับก็ หลังเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่มีใครเห็นกล้องหน้ารถแบบนี้
ตอนนี้นางสาวเจนจิลาปันตานะฮะอายุยี่สิบห้าปี
ลูกสาวของนางสาวประพาพันธ์ที่เสียชีวิต
แล้วก็ออกมาร้องเรียนบอกว่าแม่ของเธอเนี่ยต้องถูกรถพ่วงเฉียวชนทับร่างแน่
จนแม่เสียชีวิตน้องสาวแล้วก็หลานสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปแน่
ล่าสุดครับเจนจิลาก็ได้รับการติดต่อจากคนขับรถพ่วง
แล้วก็เอาภาพจากกล้องหน้ารถให้ดูมาเป็นหลักฐาน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถชนนะ
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับคือเราไม่รู้จังหวะนะ
ว่าตกลงเนี่ย ล้มเองก่อนแล้วไปชนฟุตบาทหรือว่าเฉียวฟุตบาทแล้วค่อยล้ม
นางสาวเจจิลาขอโทษคนขับรถพ่วงที่เข้าใจผิดนะครับ
ไปกล่าวหาว่าเป็นคู่กรณีซึ่งคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใด
พันธบทโทวัชรพลยมเกิดนะครับท่านเป็นพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
เจ้าของคดีนี้นะฮะบอกว่าหลักฐานชัดเจนนะ
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มเองไม่มีคู่กรณี
แล้วญาติก็ไม่ได้ติดใจแล้วนะครับเดี๋ยวจะสรุปสำนวนนะครับเรื่องของการเสียชีวิต
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ